โอ้ย เริ่มเผ็ดละ สะสม อืม

หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง ห้า ไป สามสี่

ไปแล้ว ไปไปไป

เราต้องเลี้ยวซ้ายข้างหน้าพี่ ใช่
เราต้องกลับลาซานใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกลับรถเขาแผนที่เขาให้ให้เลี้ยวซ้ายเลย

แต่เสียงเตือนเขาน่ารักนะ เสียงเตือนเขาไม่แบบโหดร้าย

ใช่แต่ว่าก็เพื่อความสะดวก

ควรใช้ ใช่ อิ่มเนาะ เล่นซะอิ่มเลยอะ อิ่ม เราถึงก่อนชัวร์ เออเออขอให้เป็นอย่างไงขอให้เป็นอย่างไง
นี่นี่นี่นี่นี่น่าจะเป็นเอ่อเวิร์กเนี้ยเวิร์กเวิร์กนี่
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองร้อย บาท
ทำไมเขารีบขนาดนั้น
ไปไปไปไปไปไป ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน เจ็ดร้อย บาท
ขึ้นชื่อว่าฝ้ายคำรับรองว่าได้กินอาหารไทยรสชาติอร่อยแน่นอน
เพราะร้านนี้รับประกันได้ถึงความมีชื่อเสียง
และรสชาติของอาหารที่ยังถูกปากถูกใจลูกค้ามาตลอดหลายสิบปี
บรรยากาศร้านตกแต่งสไตล์ความเป็นไทย
มีทั้งโซนในห้องแอร์และโซนรับลมเย็นๆ
สดชื่นจากพันไม้นานาชนิดรอบตัวร้าน
ร้านนี้ตั้งอยู่หน้าปากซอยบางนาตราด
สามสิบ เสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลย

สองร้อยบาทได้ทานหนึ่งชามค่ะ

แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายยัดไส้ไข่เค็มค่ะ
ทีมพี่พากุ้งวางเงินไว้เจ็ดร้อยบาท
ได้ทานห้าชามนะคะ ห้าชามค่ะ แถมค่ะ ฮะ ชามร้อยห้าสิบ แถมก็ได้ค่ะใจดีมากๆ
ขนมจีนทานกับแกงเขียวหวานยัดไส้ไข่เค็ม

มากเลยนะ เมนูแกงเขียวหวานลูก

ไปไหม ไปเถอะ ฮะ ขอให้โชคดี

รูป หวังว่าร้านสุดท้ายเขาจะปราณีเรา

แต่ร้านไม่เป็นไรพี่ร้านสุดท้ายเนี่ยเราลงไว้น้อยมาก
เราแค่สามร้อย สองร้อย มีโอกาสพลิก โอ้โหยืนแล้วแบบ สองร้อยเย้ไป

โอ้โฮ